สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
คุณครูคนนี้เขาเป็นคุณครูสอนร้อยพวงมาลัย
พวงมาลัยอยู่แล้วเหมือนกับพวงมาลัยคือร้อยไม่สวยอะไรแบบนี้
แล้วครูก็เขียนข้อความลักษณะแบบค่อนข้างหยาบเหมือนกัน
เนี่ยร้อยได้จุดเนี่ย
วันนี้ร้อยไม่ผ่านร้อยอยู่นี่แหละจนกว่าจะถึงสองทุ่ม
แบบนี้ค่ะ คนก็เลยวิจารณ์กันหนักเลยว่า

น้องเขาเป็นเด็กไม่เบลอหน้าไม่อะไรเขาคือเห็นหน้าน้องเขาก็อย่างนี้

ใช่ค่ะ คนก็วิจารณ์ว่าครูสอบผ่านมาได้ยังไง

อย่ามาบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบนะก่อนจะพิมพ์มันต้องคิดแล้ว

ทำไมครูมาระบายอารมณ์ในเฟซบุ๊คแบบนี้
ทำไมถ้าน้องนักเรียนทำอะไรไม่ถูกต้องทำอะไรผิดก็ไปบอกน้องสิ
ไปสอนน้องสิไปสอนเด็กสิมาเนี่ยประจานแบบนี้มันไม่ได้

ก็พอถูกต่อว่าหนักเข้านะครับครูคนนี้นะฮะเป็นผู้ชายนะ
ก็ทนกระแสตีกลับไม่ไหวนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านโลกโซเชียลนะครับ
โดยระบุว่าอยากจะออกมาขอโทษที่ผมใช้คำพูดกับนักเรียนทั้งสามคน
กรณีร้อยพวงมาลัยผมอาจจะโมโหเลยใช้ข้อความคำพูดไม่สุภาพ
ผมอยากจะออกมาขอโทษอย่างจริงใจครับขอโทษทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ
แต่มันไม่จบแค่นี้ไงฮะเพราะทีนี้ชาวสังคมออนไลน์เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่สายตรวจไซเบอร์ไง
ไปดูข้อความการโพสต์ย้อนหลังพฤติกรรมย้อนหลังของครูคนนี้ปรากฏว่าโอ้โห
พวงมาลัยไม่ใช่ครั้งแรกฮะมันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนแต่ไม่เคยถูกนำมาตีแผ่เปิดเผยเท่านั้นเอง
อย่างเช่น การโพสต์ถึงเรื่องนักเรียนชั้นป สอง ถึงป สี่ ที่เป็นเด็กผู้หญิงพร้อมกับระบุข้อความว่า
เด็กบ้านนอกหาสวยไม่ค่อยมีได้แค่นี้แหละเนี่ย เอาเด็กมายืนเรียงแถวถ่ายรูปเขาแล้วโพสต์อย่างนี้
แย่เนอะ โอ้โห แล้วไม่ได้เบลอหน้าเด็กด้วยนะนี่คือคือเราเบลอให้นะฮะ คือนี่คุณทำผิดกฎหมายพรบคอมเลยนะ ค่ะ

ผู้มนุยการโรงเรียนชาติวิทยาอำเภอจักราช

เรียกตัวครูคนนี้มาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการเชิญผู้ปกครองของน้องนักเรียนทั้งสามคน

คือครูคนนี้บอกว่าที่โพสต์ไปเพราะคึกขนอง
ขอโทษนักเรียนและผู้ปกครองของนักเรียนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ทางผู้ปกครองก็ให้อภัย
โรงเรียนทำหนังสือชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมานะคะ
ทางคณะกรรมการก็ได้มีการเรียกตัวครูคนนี้ไปอบรม
เรื่องจัญญาบันของความเป็นครูเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนี่ย เป็นครูต้องเป็นด้วยหัวใจนะ